นี่นอกจากจะมีแชทไลน์หลุดแล้วมีเอกสารหลุดด้วยนะคะ

เป็นเรื่องของการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญให้เตรียมความพร้อม
คนก็คิดกันว่าเอ๊ะใครจะมาเหรอ

เดือนกรกฎาคมยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ช่วงช่วงแถวๆนั้นใครบอกจะกลับมานะคะ
คุณทักษิณเหรอ ที่บอกจะกลับบ้าน เออเนี่ยคนก็เลยบอกว่าเอ๊ะอันนี้คือเตรียมสำหรับกรณีนี่ไง
เพราะว่าเส้นทางเห็นไหมจากสนามบินแต่ปลายทางคือศาล
หรือไม่ก็สถานที่ควบคุมพิเศษหมดเลย
เขาก็เลยบอกว่าเอออันนี้นี่คือเอกสารหลุด
สำหรับการต้อนรับคุณทักษิณกลับบ้านหรือเปล่า
เป็นเอกสารการประชุมเตรียมความพร้อมในการรักษาความปลอดภัย
ระบุว่าเป็นการประชุมช่วงเช้าวันนี้ห้องประชุมปารุสกวัน
กองบัญชาการตำรวจนครบาล
ระเบียบวาระที่สองข้อ สองจุดสอง คือขั้นตอนการดำเนินการตามกฎหมาย
กรณีมีผู้ต้องหาตามหมายจับเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทย
โดยเครื่องบินโดยสารณท่าอากาศยานดอนเมืองหรือสุวรรณภูมิ
คนก็เลยบอกว่าอันนี้น่าจะหมายถึงนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกแน่เลย

ก็คือเนี่ยช่วงประมาณสักสองสัปดาห์ได้ไหมคะ

ก็คุณทักษิณเกิด ยี่สิบหก กรกฎาคม
เอกสารยังระบุระเบียบวาระข้อที่ สาม

ก็คือเรื่องกำหนดเส้นทางการเดินทางอย่างที่บอก
หลักก็คือจากสนามบินไปศาล

เป็นสถานที่ควบคุมพิเศษเนี่ยนะคะ
กับ สามจุดหนึ่งจุดสอง เนี่ยคือไปศาล

ไปกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด

จะเป็นการคุมตัวไปที่สารดีกาสนามหลวง
แล้วก็เส้นทางจากสารดีกาสนามหลวง

เส้นทางหลักและเส้นทางรองหกเส้นทาง
และให้กองบังคับการตำรวจจราจรรับผิดชอบ
ส่วนแผนความปลอดภัยแนวทางการวางกำลังรักษาความปลอดภัย

หรือ หนึ่งเก้าหนึ่ง กำหนดแผนปฏิบัติในพื้นที่ที่กำหนดนะคะ

ก็ตีความไปว่าคุณทักษิณจะกลับประเทศไทยนั่นแหละ

เพราะที่ต้องไปที่สนามบินใช่ไหม

แล้วก็สุดท้ายเนี่ยไปจบที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพ

ในช่วงเวลาการเมืองเข้มข้นแบบนี้
แล้วคุณทักษิณเคยบอกจะกลับบ้านเดือนกรกฎาคม

สงสัยจะกลับจริงนะคุณรัชพร

ออกมาเป็นขั้นเป็นตอนมีรายละเอียดแบบถี่ยิบแบบนี้เลย

เพราะคุณอุ้งอิงเป็นคนเดียวที่จะให้คำตอบได้ดีที่สุด

ก็ให้สัมภาษณ์ถึงความชัดเจนในการเดินทางกลับไทยของคุณทักษิณ

บอกว่าคุยกับพ่อแล้วเรื่องการเดินทางกลับไทย
ก็บวกลบกับที่เคยบอกเอาไว้ไม่มาก
สมมุติถ้าไม่ได้กลับในเดือนนี้
ถ้าไม่ได้กลับเดือนกรกฎาคม
ตามที่เคยบอกไว้ก็เลื่อนออกไปไม่มาก
แต่ขอดูการโหวตนายกพรุ่งนี้ก่อนว่าจะจบลงยังไง
เพราะพ่อไม่อยากให้ตัวเองเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาการเมือง
แม้การเดินทางกลับมาของพ่อจะไม่เกี่ยวข้องกับการเมือง
แต่คนก็มองภาพไปแล้วว่ามันคือการเมือง
เพราะฉะนั้นถ้ากลับมาแล้วเป็นการแก้ปัญหาได้ก็จะดีกว่า
ไม่อยากให้กลับมาในช่วงที่การเมืองยังไม่นิ่ง
แล้วยิ่งทำให้วุ่นวายพ่อก็ไม่อยากเป็นแบบนั้น
นักข่าวเลยถามย้ำว่าตกลง
คุณทักษิณจะกลับเมืองไทยหลังจัดตั้งรัฐบาลเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม
คุณอุ้งอิ๊งบอกว่าพ่อไม่ได้พูดว่าต้องตั้งรัฐบาลก่อน
และการกลับมาครั้งนี้ก็ไม่ได้มีโจทย์เรื่องการตั้งรัฐบาล
แค่ขอให้สถานการณ์ทางการเมืองมันนิ่งกว่านี้
พอกลับมาแล้วจะได้ไม่เป็นการกระตุ้นทางการเมือง
เพราะไม่อยากให้เกิดความวุ่นวายห่วงประเทศในเรื่องนี้ค่ะ

ก็ยังคุยกับคุณพ่ออยู่เลยว่าว่าเรื่องของการกลับมาเนี่ย
คุณพ่อก็พูดเลยว่าเราก็บวกลบจากเวลาที่บอกไว้ไม่เยอะหรอก
แต่ว่า ไม่อยากให้ประเด็นของการเมืองที่ยังไม่นิ่ง
ในช่วงที่การเมืองยังไม่ยังไม่นิ่งยังไม่สงบเนี่ย
แล้วแล้วจะทำให้เกิดความวุ่นวายเนี่ยคุณพ่อก็บอกว่า

แต่อิงคิดว่าก็คงไม่ใช่แบบว่าโอ๊ย
เปลี่ยนวันกลับเป็นที่ไหนก็ไม่ทราบอะไรอย่างเงี้ยอาจจะแค่แบบบวกลบไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย
จะกลับมาแต่ว่ากรกฎาถ้าสมมุติว่าไม่ใช่
ก็อาจจะเป็น ไม่นานไปกว่านั้นเยอะค่ะ
ต้องดูก่อนว่าเราจบแบบไหนพรุ่งนี้เป็นอย่างไร
ติดตามจากใน Twitter แล้วก็การพูดคุยผ่านพอดแคสต์ที่คุณทักษิณเคยพูดผ่านสื่อ ว่าจะเดินทางกลับประเทศไทย
เดือนกรกฎาคมนี้ก็เลยมีการประชุมกันไว้เฉยเผื่อมีก็จะได้สามารถจัดการได้ทันทุ่งที

เตรียมเฉยคนเราต้องมีการเตรียมตัวว่าอย่างนั้น
แต่ถ้าฟังจากคุณอุ้งอิงก็คือเลื่อนไปก่อน
กลับแน่แต่บวกลบนิดหน่อย
ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะถึงนี้
ที่การเมือง ยังดู ไม่ค่อยนิ่ง ปลายเดือนกรกฎาคมนี้